มีเด็กตัวเล็กอยู่ใกล้ร้องไห้จ้าเลยนี่
เด็กตกใจมากนะคะ อันตรายนะคะ
พัดลมหลุดลงมาเลยอะดีที่เด็กไม่อยู่ตรงนั้นเนอะ

โอ้โหดีที่น้องนั่งอีกฝั่งหนึ่งอะ

น้องน่าจะอายุประมาณห้าหกขวบอะค่ะกินข้าวอยู่อยู่ในครัว
พัดลมตอนแรกมันก็หมุนไปมา
เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นสักพักมันร่วงเลย
น้องกำลังจะตักข้าวใส่ปากเลยร้องจ้าเลยนะคะ
น้องตกใจมากแม่ก็รีบวิ่งมาอุ้มลูก
โอ้โหยังดีไม่มีใครนั่งตรงจุดที่พัดลมมันตกลงมา
ไม่อย่างนั้นอาจจะเจ็บหนักก็ได้

ไปดูพัดลมเพดานที่บ้านเลยนะฮะ

็อตแล้วก็ตัวเพดานที่มันจะแขวนกับตัวพัดลม
บางทีเราไม่ได้ดูว่ามันมันยังแน่นดีอยู่หรือเปล่า